เรื่องของการลงทุนครับวันนี้คุณเสริมศักดิ์วง
สิทธิโชคนะครับผู้อำนวยการส่วนงานค้าส่วนงานค้า
ตราสารหนี้และหน่วยลงทุนนะครับมากับคุณปริ
ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
จะมาพูดคุยกันกับเรื่องของคนที่รวยที่สุด สิบ อันดับแรก
ว่ามีใครกันบ้างติดตามพร้อมกันเลยครับ
ครอบครัวบัวหลวงเช่นเคยทุกวันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันในเรื่องของเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ เมื่อคืนนี้ก็ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด นะฮะก็มีการประกาศ ครับ

เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของการจ้างงานนะ
ตัวเลขของต่างนานาเนี่ย
มันค่อนข้างจะไปชัดเจนว่าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัวค่อนข้างดี
แม้ว่าในเดือนที่ผ่านมานี่จะมีในเรื่องของพายุนะ

คืนนี้ต้องบอกว่าคือเดือนหน้า

เขาบอกจะเป็นการขึ้นส่งท้าย

เพราะว่าเดือนมกราเนี่ยเขาจะหมดวาระแล้ว

บอกว่าคนนี้น่าจะเข้ามาต่อแบบ

นโยบายแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่กระโชกโฮก ฮาก อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับว่าจะออกมาเป็นไง

ทั้งเรื่องของคนที่จะเข้ามาทั้งเรื่องของดอกเบี้ยที่ขึ้นในเดือนหน้า
เขาบอกว่าโพลในตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยเดินหน้าเนี่ย
มองกันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ว่าจะ ขึ้น โอ้โ ห
มาเองเลยนะ ฟันธงเลยนะ แน่นอน

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ต้องบอกว่าสวนทางนะในภูมิภาค ครับผม
เพราะว่าตลาดทุนไทยก็ปรับลบลงมาประมาณสัก
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ หรือประมาณ หกจุดแปดครับ
ใช่ เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศผลประกอบการนะครับ
ของบริษัทขนาดใหญ่ก็ออกมาบางตัวก็ไม่ค่อยดีนะ
อย่างปูนซีเมนนะครับปูนซีเมนไทยนะครับ
ก็กำไรเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลง
แต่ว่ายอดขายเนี่ยโตขึ้นนะครับ
แต่ว่าโดยรวมอาจจะได้รับผลกระทบจากการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับ

เทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศแล้วเนี่ยครับผม

ว่าของเราตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ดีขึ้นมา ยี่สิบ อันดับนะ โอ้ ขึ้นมาที

เลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจของประเทศไทย
ที่จะทำให้ต่างชาติเนี่ยที่อยากจะมาลงทุนในบ้านเรานะฮะ

ก็สะดวกขึ้นในหลาย ๆ หลาย ๆ ด้านนะ
ไม่ว่าจะเป็นในการจัดตั้งทำธุรกิจนะ

เรื่องของภาษีต่างนานา
ซึ่งง่ายขึ้นออกไปในทางออนไลน์มากขึ้นครับผม
ซึ่งอันนี้ก็ทำให้โอแนวโน้มนะ
เพราะว่าเรากำลังจะทำ อี ซี ใช่ไหม อ๋อระเบียงเศรษฐกิจตะวัน

ซึ่งก็จะมีต่างชาติเนี่ยนะ
อาจจะต้องเข้ามาลงทุนกันพอสมควรเลยทีเดียว
ซึ่งถ้าอันดับเรามีความน่าสนใจอย่างนี้

อยากที่จะมาลงทุนโดยตรงในบ้านเรามากขึ้น

ทีนี้ลองมาดูระดับบุคคลบ้าง
ระดับโลกเลยนะ เออเป็นยังไงบ้าง ระดับโลกเลย นะฮะ

ก็จะเห็นว่ามี ข่าวเรื่องของการจัดอันดับ ครับ

ช่วงก่อนเราก็จะได้ยินบิลเกตบ้าง

บ้าง อันนี้เนี่ยอันดับหนึ่งที่เพิ่งขึ้นมานะฮะ
มีคนไทยบ้างไหมหนึ่งในสิบยังไม่
สิบยังไม่มีแต่หนึ่งในร้อยเนี่ยมีแล้ว ยังไม่ถึงอ่าหนึ่งในร้อย
นะครับ อันดับหนึ่งเป็นเจฟเบซอสฮะ อะอันดับหนึ่ง
เจฟเบซอสนี่หลายคน อาจจะไม่คุ้น บางคนอาจจะไม่คุ้นนะ
โอ้หลายคนบอกโอ้โหเพิ่งสั่งซื้อไปเมื่อวาน
ซื้ออยู่ กำลังรอของส่งเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นเจ้าของใช่ไหม
เป็นเจ้าของเป็นผู้ก่อตั้ง เลยแล้ว ก็เป็นผู้ถือหุ้น ใหญ่ด้วยตอนนี้ นะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งเลย อืม

นะครับก็ต้องสืบเนื่องจากว่าช่วงสัปดาห์ก่อน
เป็นไงฮะ โอ้โห ก็เลยแล้วปรากฏออกมาดีฮะ ราคาหุ้น
ราคาหุ้นก็เลยปรับตัวได้ดี ราคาหุ้นขึ้นนั่นก็หมายความว่า
ทรัพย์สินหรือความมั่งคั่งของเจ้าของเนี่ยก็คือ
เพิ่มขึ้น นะครับแล้วล่าสุดเนี่ย ก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหม
เจฟเบซอสมีทรัพย์สินอยู่ทั้งหมด
ล้านเหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินบาท โอ้โห
ประมาณ สาม ล้านล้านบาทฮะ สามล้านล้านบาท
มีเลขสามข้างหน้าและศูนย์อีกกี่ตัวไม่รู้
ตัว เยอะมากฮะ โอ้โหเยอะเหลือเกิน
ก่อนเราจะไปดูความร่ำรวยในอันดับสองอะก็เป็น
คาร์ลอสสลิมก็เป็นเกี่ยวกับสื่อสาร
ทีนี้เรามาดูความรวยของเจฟเบซอสเนี่ย
โอ้โหที่ว่าสามล้านล้านบาทนี่ เขา มันเป็น เงินยังไงนะ
ไม่น้อยนะ อันนี้ผมลองไปคำนวณดู

ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับของเจฟเบซอสจะคิดเท่ากับ
เจฟเบซอสเท่ากับสัดส่วนประมาณ ศูนย์จุด
ครึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคน อเมริกันที่หาได้นะโอ้โหครึ่ง เปอร์เซ็นต์

เท่ากับ หนึ่งในสี่ เท่ากับหนึ่งในสี่

ใหญ่โตทีเดียว ใหญ่มากนะฮะ
เจฟเบซอสเอาตังค์เนี่ยนะครับมาไล่ซื้อบริษัทหุ้นในไทยนะ

โอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่องเงินเยอะแยะอะไรมาก

พอซื้อหุ้นมีเงินทอนด้วยไหมเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าถ้าไปแลกเป็นแบงค์พันเนี่ย

ใบหนึ่งเนี่ยเอามาเรียงต่อ ต่อต่อกันนะครับอ่าสามล้าน ล้าน

นี่แล้วถ้าเกิดเทียบปีต่อปี

รวยมาเท่าไหร่เขาบอกรวยมาแปดแสนล้านบาท

นะครับคิดเป็นวินาทีนะฮะโรยมาวินาทีละ สองหมื่นหกพัน

ทีเดียว พูดง่ายๆว่าทั้งแบงค์พันตก โอ้โห
นี่นะไม่ต้องไปก้มเก็บ เสียเวลาเดินหน้า เสียเวลา

เขาทำมากินอะไรเขาเอาเงินเอาทองเข้าไปวางไว้ตรงไหนบ้าง
ก็มีเงินทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเงินสดจริงๆประมาณ
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่บิ๊ก นิดเดียวฮะ โอ้โหเงินสดมีอยู่นิดเดียวใช่ไหมฮะส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเป็น โอ้โห
นอกนั้นก็จะเป็นลงทุนบริษัทอื่นอีกเหมือนกัน

คุณปู่นักลงทุนก็ต้องเป็นเงินลงทุนอยู่แล้ว เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เงินสดมีอยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง เปอร์เซ็นต์เดียวแค่นั้นเอง
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรอที่เหลือคงจะเป็นพวกเสื้อผ้าเก็บไว้

โอ้โหก็จะเห็นได้ว่าคนร่ำรวยมหาศาลระดับนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วไม่ปล่อยเงินสดไว้เปล่าๆนะ

ให้เกิดผลงอกเงยมานะครับ

คือเขา ทำงานก็เหนื่อยแล้ว อืม ครับ

แล้วก็เป็นนักทุนทั่วไปที่ติดตามรายการอยู่นะครับ

วันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จแบบนี้อาจจะไม่ต้องเท่านั้นก็ได้
ใช่แต่ก็เห็นแนวทางแล้วคือก็ควรที่ต้องนำเงินมาลงทุนนั่นแหละ
จัดสรรเงินไปลงทุนบ้างให้เหมาะสมนะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ครับ

ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ